เคยสูญเสียอะไรที่สุดไหมฮะ ค่ะ
เคยสูญเสียอะไรจนกระทั่งมันเป็นอะไรที่เป็นปมฝังใจไหม อืม
เรื่องนี้อาจจะแปลกสักหน่อยแต่มาจากความสูญเสีย
คือคุณตาท่านนี้นะครับเป็นคนศรีสะเกด
แกเห็นถนนแบบนี้ไม่ได้นะ ถนนเป็นหลุมเป็นบ่ออะไรแบบเนี้ย แกจะหาวัสดุอุปกรณ์ ทำไมอะ ผิวไม่เรียบอะนะ
มาแต่งมาทำให้ถนนมันเรียบ ลูกแกตายเพราะว่าถนนเป็นหลุมเป็นบ่อครับคุณผู้ชม
ครับ รอ
เราได้เจอคุณลุงคนหนึ่ง คุณลุงชื่อลุงพงษ์ คุณลุงมีอาวุธแค่สามอย่าง
คือจอบ ดิน และรถเข็นคันเก่าๆที่คุณลุงใช้ ในการเดินทางในทุกวัน
สิ่งที่คุณลุงทำก็คือ คอยซ่อมถนนที่มันผุพัง ให้กับผู้ที่สัญจรไปมาโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน
ค่ะ อะ เห็นตลอดเลย จ้ะไอ้ขออนุญาตเป็นค่าน้ำค่าอะไรเด้อ
นี่ไงแกมาซ่อมเลย นี่เห็นไม่ได้ดอม เห็นปั๊บนะจอบเสียมมาเอา ปุ้งกีมา ไปซ่อม
ไปซ่อมครับ นี่แหละฮะตรงไหนถนนเป็นแบบนี้ในศรีสะเกษก็ไปหมดนะครับคนแถวนั้นเห็นกันชินละพอ
เห็นปั๊บก็หยิบยื่นน้ำใจให้นะครับเอาน้ำดื่มให้เอาอาหารให้เป็นกำลังใจให้คุณตาครับ
เราไปเจอคุณตาวันสุพศรอายุหกสิบสี่ปีชาวบ้านหมู่สองราศีพัฒนานะครับ
บ้านราศีพัฒนาตะบนห้วยสำรานขุขันศรีสะเกษ ท่านเอาอุปกรณ์ไปนะครับ
รถเข็นจอบอุ้งกี ออกไปซ่อมถนนฮะขี่มอเตอร์ไซค์คู่ใจไปเรื่อยๆเจอถนนเสียเป็นหลุมเป็นบ่อตรงไหนแกซ่อม ครับ
คุณตาเล่าบอกว่าแกทำนาเลี้ยงควายแต่ทุกวันนี้อยู่คนเดียว ส่วนเมียและลูกเสียชีวิตไปเมื่อสามปีก่อน
คุณผู้ชมตามเบิร์ตมานะ เมื่อก่อนคุณตากับเมียติดเหล้าหนักเลยครับจนเมียป่วยและเสียชีวิตเพราะเหล้า
ต่อมาลูกชายก็มาเสียไปอีกคนนึงเพราะว่าอุบัติเหตุทางถนนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณตาออกไปซ่อมถนน
ลูกชายเสียชีวิตตาจำฝังใจแล้วเจ็บแล้วแขนแขนใจ
เห็นถนนถนนเป็นหลุมเป็นบ่อไม่ได้ตัดสินใจนะครับ
เลิกเล่าเด็ดขาดเลยตอนนั้นแล้วตั้งปฏิฐานว่า
เจอถนนชำรุดที่ไหนฉันจะซ่อมมันที่นั่นฮะ
ลูกชายผมก็ตายพอทางผมก็เลยอุ้ยหลุม
ลูกผมตายฆ่าศพอยู่ในบ้านนั่นล่ะ
ผมก็เอาดินไปเอาหินไปใส่ อืม งูหลุมนั่นล่ะ
ก็เลยแบบเอามีอารมณ์เครียด เลยเครียดมาเรื่อยๆ
เขียนให้หลุมเห็นหลุมบ่ได้ ครับ

ศรีหาทัพผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบ้านราศีพัฒนาบ้านเดียวกับตะวันนี่แหละนะ
ก็บอกว่าก็ชื่นชมนะที่คุณตาเนี่ยมีจิตสาธารณะจิตอาสา
แต่ก็มีเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่รับผิดชอบเคยมาเตือนให้หยุดทำกลัวจะเกิดอันตรายกับท่าน
แต่คุณตาแม่ฉันจะทำเนี่ยครับดูสิฮะนะครับ
ไปหามาจากไหนเนี่ยนะครับมาถมมาเกลี่ยอย่างน้อยเนี่ยมันไม่แน่นไม่อะไรแต่ก็ให้มันเสมอ
รถวิ่งแล้วได้ไม่ต้องหลบไม่ต้องเกิดอุบัติเหตุ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบเห็นข่าวนี้แล้วแล้วรู้สึกยังไงบ้างไหม